มาดูเหตุการณ์ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์มีให้เห็นอยู่ทุกวันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคราวนี้เหตุการณ์เกิดในท้องที่สพอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
สองหนุ่มเขาขี่ซาเล้งควบกันมาควบกันมาสักประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้ว
ผิดกฎหมายเคอร์ฟิลล์ โอ้ยต้องอยู่บ้าน
เจอตำรวจทำไงคะควบ ซาเล้งหนีเลยค่ะ
ไปดูนาทีที่ตำรวจไล่ล่ากันหน่อยนะคะ
จอดครับจอดจอด จอด จอด จอด จอด จอด
เพราะแม้ถึงว่าซาเล้งของเขานั้นจะแหกโค้งไปแล้ว
แต่ก็พยายามวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตนะคะ
ตอนแรกบิดหนีไม่คิดชีวิตตอนหลังวิ่งหนีไม่คิดชีวิตเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ตำรวจสพอูทองเขาออกลาดตระเวนตรวจสอบ
ในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ปรากฏว่าช่วงที่ลาดตระเวนมาถึงที่หมู่บ้านดอนพรม
ไปพบกับเด็กหนุ่มสองคนขี่รถซาเล้งพ่วงข้างมา
ตำรวจเขาก็เลยเรียกตรวจแต่สองหนุ่มเนี่ยเขาไม่ยอมหยุด
เร่งเครื่องบิดหนีสุดชีวิตอย่างคลิปนี้แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไล่ไปเรื่อยล่าไปเรื่อยระหว่างทาง
เห็นไหมพยายามหันมามองตำรวจนะคะไล่ล่ากันไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
กระทั่งไปถึงช่วงทางเลี้ยวเข้าถนนลูกรัง
คุณนึกออกไหมองศาการเลี้ยวของรถซาเล้งเนี่ยมันก็
มันก็ไม่ปกติอยู่แล้วอะ มันยากนะยาก มันมันขี่ยากนะ มันขี่ยาก นะ
ปรากฏว่านั่นแหละค่ะเกมโอเวอร์เพราะรถเนี่ยมันเสียหลักพลิกคว่ำตีลังกา
แต่ถามว่าสองคนเขาหยุดไหมไม่หยุดนะ
ใช้ความมืดวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามตามจับ
จับมาได้หนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยเขาชื่อนายชายนามสกุลสมอายุสามสิบสองปี
เป็นคนนั่งนั่งข้างซาเล้งตรวจค้นในตัวนี่ไงทำไมถึงหนี
ส่วนอีกคนชื่อว่านายเอกรักเพื่อนมากหนีไปได้หนีไปก่อนเลยนะคะ
หนีหายไปในความมืดของป่าอ้อยสอบสวนนายชายสารภาพบอกว่า
ขี่รถออกมาเพื่อจะไปจับปลาฮะจับปลาเที่ยงคืนเนี่ยนะเหรอ
แต่ระหว่างทางเนี่ยมาเจอตำรวจตกกระใจตกใจค่ะเพราะเพิ่งเสพยาบ้ากันมา
พากันหลบหนีแบบไม่คิดชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยจับกลุ่มนายชายไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนเอกไม่ต้องคิดว่าจะรอดนะตำรวจเขาเก่งเดี๋ยวเขาจะขยายผลติดตามจับกุมตัวมา
เชื่อเขาหน่อยละกันนะช่วงเคอร์ฟิลล์เขาก็เป็นห่วงคุณนั่นแหละ
อยากให้ออกมาข้างนอกช่วงกลางคืนเนี่ยนะคะ